บทบาทอันหลากหลายของผมนั้น ท้ายสุดแล้ว ณวันนี้ผมขอเลือกที่จะ
เลิก การเมืองเลิก การเมือง ขอครับผมประกาศนะวันนี้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
ไม่ว่าในสถานการณ์ไหน จะไม่กลับมาหวนคืนกลับมาการเมืองอีก
ผมไปแล้วไปลับลาลับไม่กลับมา
แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าผมจะใช้บทบาทของสื่อเป็นประโยชน์

ตกลงให้โอกาสผมแล้วนะให้โอกาสผมแล้วนะให้โอกาสผมแล้วนะ